คราวก่อนเราเสนอเหตุใหญ่ไปไฟดูดที่อุดรธานี
พอน้ำท่วมมันมีไฟรั่วเข้ามาที่เสาไฟ

คราวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ
มันจะเป็นเหตุที่จะวัวหายล้อมคอกหรือเปล่า
น่ากลัวกว่าที่อุดรธานีเพราะที่นี่มีแต่สายไฟโผล่ออกมาจากพื้น
คุณผู้ชมดูหน่อยนะฮะไอ้ที่มียางเนี่ยคลุมเอาไว้นะครับ
นี่คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่สมุทรปราการ

นำภาพมาโพสต์ไว้ ภาพ ไหนฮะ เนี่ย คุณ

ภาพนี้ เรามีภาพในโพสต์ไหม ใช่
ขอดูภาพในโพสต์หน่อยดีฮะ

บอกว่าเห็นข่าวเด็กนักเรียนถูกไฟรั่วไฟช็อตได้รับบาดเจ็บสาหัสที่อุดรธานี
รู้สึกว่าบ้านเราต้องรอให้เกิดเรื่องขึ้นก่อนหรือไง

เสาไฟนี้น่ากลัวกว่าที่อุดรอีก
เพราะเสาไฟนี้เคยเกิดอุบัติเหตุรถชนเมื่อปีหกสอง

เหลือแต่สายไฟที่มันผุดขึ้นมาจากพื้นเนี่ย

ปล่อยให้มีไฟรั่วสายไฟอยู่แบบนั้น
ก็เลยมีอาสานำยางรถยนต์มาครอบไว้

แล้วก็เอายางล้อรถเอามาใส่ไว้สองอันแล้วก็พ่นสีแบบนี้นี่

ถ้าไม่เอามาครอบไว้แบบนี้เดี๋ยวคนเดินเตะเดินเหยียบเดินเกี่ยว

แล้วคุณเมื่อกี้เห็นป้ายไหมป้ายน่ะอยู่หน้ามูลนิธิร่วมกตัญญู
อยู่ตรงถนนหน้ามูลนิธิใหญ่
มันจะไม่มีใครเห็นหรือไงมันต้องมาซ่อมได้แล้ว

ประเด็นคือมันเกิดขึ้นตั้งแต่อุบัติเหตุสามปีที่แล้ว
จนตอนนี้ปีหกห้าแล้วไม่แก้ไขหน่อยเหรอคะ?
แล้วทีนี้ฮะถ้าฝนตกน้ำท่วมคนไม่เห็นทำไง
หรือว่าไฟมันรั่วลงพื้นที่เป็นน้ำเจิ่งนองเนี่ย

ก็ลงไปยังพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
บริเวณหน้ามูลที่ร่วมกระตันยูตำบลบางพลีใหญ่
อำเภอบางพลีบนฟุตป่าทางเท้า
พบยางรถยนต์วางซ้อนกันสองเส้น
ก็เขียนไว้เลยพ่นสเปรย์ไว้เลยไฟรั่ว
และมีกลวยจราจรครอบทับสายไฟขนาดใหญ่
ขดเป็นวงกลมอยู่ด้านในเนี่ยนะฮะ

แม้จะถูกพันด้วยเทปพันสายไฟสีดำ

ห่างออกไปยังพบว่าบริเวณนั้น
ยังมีเสาไฟส่องสว่างที่ไม่ได้ปิดฝาครอบ

ที่เป็นเสาไฟภาพตอนแรกค่ะนี่นี่
คุณผู้ชมฮะ ไม่ได้ ปิด ฝาครอบแล้วดูสายสิก็น่า กลัว
แล้วยังมีแบบลักษณะสายพันธุ์สีดำเนี่ย
สก๊อตเทปสีดำเนี่ยมันขาดขาดแหว่งอะ
คุณกลัวไหม โอ้โห กลัวสิ
ชาวบ้านชาวช่องเห็นแบบนี้ร้องเรียนเลย

จะมีกระแสไฟมันสปาร์คขึ้นมาหรือเปล่า

ปราการจะส่งเข้าประกวดหรืออย่างไรนะฮะ
แต่ก็ยังเหลือสายไฟที่อยู่กับพื้น ใช่อะ

เสาบางต้นที่เห็นว่าไม่มีไอ้ฝาครอบ
เคยมีคนไปจับโดนแล้วไฟมันดูดขึ้นมาแล้วนะคุณนะ

ที่ผ่านมาชาวบ้านก็เคยติดต่อสอบถามไปหลายหน่วยงานแล้ว
แต่ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูเลย
วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขให้หน่อย

ชาวบ้านก็ทำเอง คุณเนี่ยเอายางมาครอบไว้แบบนี้กลัวอันตรายนะคุณนะ ค่ะ

ฝากด้วยเดี๋ยวทีมข่าวของเราก็ต้องตามหน่วยงานนะ
ให้มาแก้ไขกันหน่อยจะปล่อยไว้แบบนี้
โอ้โหมันฟ้องภาพมันฟ้องจริง

หรือว่าจะของอะไรนะพื้นที่หรือเปล่าเทศบาลอะไรหรือเปล่า